เราเล่าข่าวเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนทุกวันจริงนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ช่วงเทศกาลคนเดินทางเยอะ
เราก็รณรงค์กันทุกปีช่วงเจ็ดวันระวังอันตราย
แต่เนี่ยค่ะผ่านไปสองวันเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นโอ้โห
นับร้อยครั้งแล้วอะอ่าแล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวให้ไปดูนะเหตุการณ์มีอุบัติเหตุนะคะ
หลายเหตุการณ์เลยเดี๋ยวไปไล่ไล่เรียงดูนะคะไปดูคลิปนี้ค่ะ
เป็นรถบัสหลุดโค้งแล้วก็พุ่งไปชนรถบรรทุกค่ะ
นี่ เต็มเต็มค่ะคือภาพที่ได้มาเป็นภาพจากกล้องที่ติดอยู่ในรถบัส
เป็นสองเลนสวน นี่พุ่งชนรถบรรทุกแบบนี้ โอ้โหหลุดไปยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน ครับ
รถบัสขับมาบนถนนสายท่าเรืออุทัยเรียบคลองชลประธานหมู่สี่อำเภอนครหลวง
จังหวัดพระนครศรียุธยาแล้วหลุดโค้ง
ไม่รู้ไปหลุดโค้งอีท่าไหนแล้วพุ่งชนแบบประสานงาเลยอะ
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้ออะครับ
สภาพรถบรรทุกพ่วงคือพังยับเลยนะคะ
คนขับถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาที่อยู่ในรถนะคะ
นายพิพิษชัยภัยศาลธรรมอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงนะคะเนี่ยคนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกครับ
ใกล้กันรถบัสรับส่งพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ด้านหน้าก็พังยับกระจกหน้าแตกหมดเลย
คนขับรถบัสก็เสียชีวิต
นายสุพัฒน์บัวพันธ์อายุสามสิบห้าแต่คนขับรถบัสไม่ได้เสียชีวิตอยู่ในรถ
คือกระเด็นออกมานอกรถเลยนะคะ เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม
ในรถฝั่งซ้ายนายธนวิทย์ลาวงศาอายุสิบเก้าปีเป็นผู้โดยสาร
ถูกอัดติดก๊อปปี้อยู่ในรถอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในรถนะคะ
กู้ภัยก็เอาเครื่องตัดถ่างนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช
คนเห็นเหตุการณ์นายอาทิตย์สุภาอายุสี่สิบสองปีเขาเล่าให้ฟังว่า
ตัวเองขับรถตามรถบรรทุกมาค่ะออกมาจากโรงศรีในอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีธุยา
จะไปเอาข้าวเปลือกในอำเภออุทัยจู่รถบัสขับมาเร็วมากแล้วก็หลุดโค้งมาเลย ครับ
คือทางรถที่เขาจะหักหลบเนี่ยหักหลบไม่ทันรถบัสมาเร็วจริงแล้วก็หลุดโค้งมาพุ่งชนรถบรรทุกแบบแรงมาก
ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสองรายก็คือคนขับรถบัสและคนขับรถบรรทุกเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
ก็คือเนี่ยค่ะนายธนวิทย์อายุสิบเก้าที่อยู่ในรถบัส ตำรวจก็เก็บภาพนี้เป็นหลักฐานสำคัญ ครับ
แล้วก็คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ อ่า
เดี๋ยวไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ
มีกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มบางบัวทองสิบเก้าคันประมาณสามสิบคน
เขาตั้งแถวกันอยู่จะขี่ไปทำบุญที่กาญจนบุรี
เดี๋ยวท่านดูนะฮะระหว่างกำลังรวมตัวตั้งแถวกันอยู่นะครับ

เป็นไรเปล่า เฮ้ย เฮ้ย

เดี๋ยวดูเนี่ยดูดูอีกทีนึงนี่ฮะเขากำลังตั้งขบวนกันอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะ
นี่ฮะ กำลังตั้งขบวนกันอยู่ครับสิบ เก้าคันสามสิบคนนะครับ ค่ะ
ที่ถนนเพชรเกษมตะบนท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

กล้องติดหมวกของหนึ่งในกลุ่มมอเตอร์ไซค์อะก็จะเห็นว่ามีกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนแบบ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวกวาดไปเลยฮะทั้งขบวนเลยนะครับ
รถพังเสียหายไปสิบคันบาดเจ็บกันเกลื่อนถนนครับ
คนเจ็บเนี่ยสิบเอ็ดคนนะครับมีสาหัสอีกสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนกระบะนะครับคนขับคือนายโสพลเสียงสูงอายุสามสิบหก
แล้วก็มีภรรยานั่งมาด้วยก็บาดเจ็บทั้งคู่เหมือนกันนะครับ
นายโสพลบอกว่าหลับในฮะ
เมื่อเช้ามืดวันนี้ครับหลับในครับก็เลยพุ่งชนจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
ตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะสีขาวทะเบียนขอไข่มมหกสี่หกเก้าชลบุรีนี่ค่ะ
อยู่ในทางคู่ขนานฝั่งขาเข้าโคราชจอดติดไฟแดงอยู่พอไฟเขียวปุ๊บออกตัวเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วก็กลับรถตัดหน้ารถบัตรโดยสารที่วิ่งตรงมาในเส้นทางหลัก ก็เลยชนกันแบบเต็มเต็มอะ
อันนี้จะกลับรถเหรอเนี่ย โอ้โห อืมแล้วก็ดูดิ
รถกระบะกระเด็นไปชนกับรถกระบะอีกคันนึงสีน้ำเงินแล้วก็รถเก๋งที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ดีก็ถูกชนพังยุบเลย
ของที่บรรทุกมาเป็นผลผลิตทางการเกษตรอะหล่นกระจายเต็มถนนนะคะ
คนขับรถกระบะคันต้นเรื่องบอกว่าไม่รู้เส้นทาง ก็เลยอยู่ดีปุบปับกลับรถเลยอะ
เปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วกลับรถเลย
จังหวัดขอนแก่นแล้วพอกลับรถมันตัดหน้ารถคันอื่นแล้วรถคันอื่นที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เจ็บไปสามทั้งสามคนนั่งมากับรถกระบะสีขาว
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ตำรวจก็ต้องดูกล้องวงจรปิดแล้วค่ะแล้วก็สอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมนี่
เปลี่ยนเลนกลับรถเนี่ยครับนะคะสรุปสถิติอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
สองวันของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เกิดอุบัติเหตุ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งแล้วนะคะ มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้า ราย บาดเจ็บ เก้าร้อยเก้าสิบสาม คน
จังหวัดสุราธานีอุบัติเหตุสะสมมากที่สุดค่ะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดด้วยค่ะ
เชียงรายนครสวรรค์มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะตอนนี้จังหวัดละหกรายแล้ว ครับ
สาเหตุมันเหมือนเดิมเดิมทุกครั้งเมาแล้วขับขับรถเร็วแล้วรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็รถจักรยานยนต์
อ่านี่มี วันกลับอีกนะฮะ ครับ นะคะใช่ค่ะต้อง ระมัดระวังนะคะ